เอาเรื่องราวของกินของเรายังไม่หมด

เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวพาลงใต้กันหน่อยค่ะ
ปักหมุดกันเลยที่จังหวัด

ไปกันที่จังหวัดภาคใต้แบบนี้

ของดีของเด็ดของภาคใต้
นั่นก็คือไก่กอและ
นั่นเองรู้จักไหม ไม่รู้จักอะ

ไก่ย่างที่เราให้ดูเนี่ยน่ากินจังเลย
มาดูกันแค่เห็นชื่อเมนู

จะต้องเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านทางภาคใต้นะคะ

กับเครื่องแกงแบบน้ำจิ้มสะเต๊ะ

มีความแบบได้กลิ่นของเครื่องเทศนิดนึง

และที่จังหวัดยาลาเนี่ยนะคะชาวบ้านกว่าสามสิบคน
เขาก็รวมตัวกันเรียนรู้วิธี
การทำไก่กอและเป็นอาหารพื้นบ้าน

คุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าไก่กอและเนี่ย

ช่วงแรกนะคะคนจะรู้จักไก่กอและก็

แต่ปัจจุบันค่ะในพื้นที่จังหวัดยาลา

ก็เลยเกรงว่าการทำไก่กอและ

จึงมีการสืบทอดภูมิปัญญา

เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยได้ทำตามกันได้ลองชิม
แต่ว่าไก่กอและกว่าเราจะได้ทานมันก็เป็นมีขั้นตอนเรา

จักก็เลย รวบรวมสมาชิกในพื้นที่แล้วก็มาทำไก่กอและแล้วก็ที่เราทำก็จะเป็นของสูตรโบราณก็
ทำให้ทุกคนได้รู้จักไก่กอและแล้วก็เป็นไก่กอและจะเป็นขึ้นชื่อทั้งหมดคือแค่สามจังหวัดถ้ามาสามจังหวัดได้กินไก่กอและถ้ามาถึงสามจังหวัดถ้าไม่กินไก่กอและก็ไม่เหมือนไม่ถึงสามจังหวัดค่ะ นี่เห็นไหมการันตีเลยถ้ามาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้กินไก่กอแระถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
มาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงที่ทำกันบ้างเยอะมาก เยอะนะน้องใบตอง
ดูแล้วก็จดตามกันไปนะคะเพราะว่าคือใช้พวกแบบเครื่องเทศ
แล้วก็เนี่ยค่ะมีหอมกระเทียมนะคะมีพริกเยอะแยะมากมายเลยคือ
เป็นเมนูโบราณนะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าควรจะอนุรักษ์สืบทอดกันเอาไว้
ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ลองกินอะไรอร่อยที่เป็นของโบราณดั้งเดิมจริง
รู้วิธีการทำแบบนี้แอบดูแบบนี้แล้วลองทำตามกันดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อร่อยหรือเปล่าอย่าลืมส่งมาให้ชิมกันด้วยนะจ๊ะ
บางทีเราเห็นเขาทำแบบนี้เราเอาไปทำบ้างเนี่ยหน้าตาอาจจะได้แต่รสชาติไม่แน่ใจนะ
ต้องลองไปชิมดูก่อนว่าของต้นตำรับเขาเป็นยังไง
คุณผู้ชมคือเขาจะเหมือนแบบมีกลิ่นเครื่องเทศไปในตัว

แล้วก็แบบความหวานเผ็ดร้อนนิดนึง

ติ๊งเต็มโต๊ะโต๊ะเปียกแล้วเนี่ย
น้ำลายนิดนึงเก็บน้ำลายนิดนึงแหม